ผู้หญิงคนนึงคือเธอเป็นช่างแต่งหน้าเนาะ
แล้วเธอก็เจอกับแฟนในกองถ่าย

คบหาดูใจกันมาแล้วก็แต่งงานอยู่กินกันมา

เธอเราพลาด

แล้วดันไปได้เสียกับผู้หญิงคนนึง

เหมือนกับว่าก็จะให้เขารับผิดชอบ

แล้วสุดท้ายตอนแรกฝ่ายชายก็บอกว่า

เธอบอกโอ้โหนี่คือช้ำใจมาก
เขียนบอกว่ามีสมาชิกรายหนึ่งร้องผ่านเพจมา
กรณีเมียหลวงแต่งงานอยู่กินกับสามีมาร่วมยี่สิบปี
จดทะเบียนสมรสกันมาสิบสามปี

แล้วให้แม่ไปสู่ขอผู้หญิงคนนั้น
พร้อมทำพิธีมั่นหมายกันทั้งที่ยังไม่ได้หย่ากันเลย
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนะคะลงพื้นที่ไปพูดคุยกันกับพี่ภรรยาหลวงคนนี้ค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเริ่มคบหากับสามีตั้งแต่อายุยี่สิบแปดปี

สามีเป็นช่างภาพเธอเป็นคอสตูมและช่างแต่งหน้า
จนตอนนี้จากพบรักยี่สิบแปดวันนี้อายุห้าสิบปี
แต่งงานอยู่กินกันมาร่วมยี่สิบปีแล้วและมีทะเบียนสมรสกว่าสิบสามปี
นี่ภาพตอนเขาแต่งงานกันนี่ค่ะ

ก็เป็นพิธีอะไรทุกอย่างทะเบียนสมรสก็มี
ใช้ชีวิตคู่กันมาตามปกติฉันผัวเมีย
จนกระทั่งสิบเจ็ดสิงหาคมสามีบอกว่า
พี่ขอโทษพี่ไปทำงานที่เชียงใหม่ แล้วพี่พลาด
ทำผู้หญิงคนนั้นท้องต้องรับผิดชอบ
เพราะผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงกดดันให้พาผู้ใหญ่ไปสู่ขอให้รับผิดชอบ
พี่ที่เป็นภรรยาหลวงบอกช็อก ช็อกอย่างเดียวเลยช็อกจนไม่รู้จะยังไง
พอหายช็อกแล้วก็บอกว่าไม่ได้
มีทะเบียนสมรสกับฉันแล้วเธอจดทะเบียนสมรสได้แค่ครั้งเดียว
จดทะเบียนสมรสอื่นไม่ได้และถ้าเธอพาคนอื่นไปสู่ขอ
เท่ากับเธอแต่งงานซ้ำซ้อนแบบนี้มันผิดทั้งกฎหมายและผิดทั้งศิลธรรม
สามีก็อาจจะบอกว่าพี่ขอโทษพี่พลาดไปแล้วพี่ขอโทษ
จนตลอดสองเดือนที่ผ่านมาเธอก็เฝ้าติดตามนะว่า
สามียังติดต่อผู้หญิงคนนั้นไหมยังอะไรยังไงกันอยู่หรือเปล่า
ปรากฏว่าไปเจอในเฟซบุ๊ก
เห็นภาพสามีพาครอบครัวไปสู่ขอผู้หญิงคนนั้นแบบจัดงานมั่นกันแล้วอะ
ครับแล้วรู้ว่าอยู่ด้วยกันด้วยไปอยู่ด้วยกันด้วย
เธอก็เลยขู่เลยบอกว่าเธอฟ้องแน่เธอฟ้องหย่าได้นะเพราะเธอมีทะเบียนสมรส
ถ้าทำแบบนี้สามีก็เลยลบข้อมูลในเฟซบุ๊คที่เคยลงเอาไว้หมดเลย
คือหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนสามีก็ไปไปมาไปมาเธอก็บอกเลยว่าหยุด
เธอต้องหยุดอยู่กับผู้หญิงคนนั้นได้แล้วอะเพราะว่าฉันคือเมียหลวง
ฉันคือคนที่มีทะเบียนสมรสสามีก็เอาแต่บอกว่ากำลังหาทางออกอยู่หาทางออกอยู่
ธันวาคมเข้าไปค้นเฟซบุ๊คเพื่อนของฝ่ายหญิง
อย่างที่บอกเจอภาพสามีทำพิธีมั่นนะคะเธอบอกมันเจ็บที่หัวใจ
ไม่คิดเลยว่าถึงขั้นแอบไปมั่นกันโกรธมากโกรธแบบโกรธที่สุด
ใจหนึ่งก็สงสารผู้หญิงด้วยกันเหมือนกันนะ
แต่อีกใจหนึ่งทำไมสามีไม่พูดไม่บอกไม่อะไรเลย
คิดจะทำอะไรก็ทำกันลับหลังแบบนี้แล้วต้องให้มาเห็นเองว่าไปมั่นกันอะ

นึกถึงตอนคุณรักกันนึกถึงตอนคุณผู้หญิงเขาเลือกคุณมาน่ะ
เขามีคนที่เข้ามาในชีวิตเขาเยอะแยะแต่เขาตัดสินใจเลือกคุณอะ
แต่กลายเป็นว่าเราเลือกคนเข้ามาแบบมาทำร้ายมาทำร้ายเราเหรออะไรอย่างนี้
ทีมข่าวเราก็เลยไปตรวจสอบดูนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าคือนอกจากจัดงานมั่นกันแล้วเนี่ย

แล้วพี่อุ๋ยรู้ไหมบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ในซอยเดียวกันกับบ้านของภรรยาหลวง
ห่างกันแค่สองกิโลเมตรเป็นห้องพักแบบอพาร์ทเมนต์
จริงเราก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามพูดคุยกับฝ่ายสามีแล้วก็ฝ่ายผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าติดต่อทางโทรศัพท์ไม่ได้เลยจริง